ช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันนะคะ
ว่าวันนี้จะมีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของปลานะจ๊ะ
วันนี้ปลานินอยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปลาทูนะคะปลาทูนึ่งอยู่ที่แปดสิบบาทต่อเข่งค่ะ
ปลาสลิดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
และปลาช่อนเลี้ยง๑๔๕บาทต่อกิโลกรัมค่ะ

ผักกาดขาวกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทค่ะ
ผักชีไทยกิโลกรัมละสองร้อยบาทนะคะ
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละแปดสิบบาทค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนราคาเล็กน้อยนะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ